ตำรวจเชียงใหม่ได้ล้อมจับนะคะซึ่งเป็นโจรควงปืนปลอมค่ะ
จี้ชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำของพนักงานร้านอาหารจีนในโรงแรมดังแห่งหนึ่งนะคะ
จากนั้นใช้รถจักรยานยนต์หลบหนีแต่ว่าหลงทางนะคะเลี้ยวผิดเข้าซอยตันค่ะ
สุดท้ายตำรวจจับได้ค่ะ
นี่คือนาทีที่ตำรวจสภแม่ปิงนะคะไล่กวดจับนายเทวาริศภาคภูมิพัฒนาอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
อยู่ที่หมู่ที่สามตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดพร้อมยึดของกลางสร้อยคอทองคำ
หนักสองสลึงปืนสั้นปลอมและรถจักรยานยนต์นะคะ
บอกว่ากำลังช่วยกันล้อมไล่คนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
หลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์พกปืนปลอม
เข้าไปตามประกบจี้ชิงเอาสร้อยคอทองคำของหญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานห้องอาหารจีนระหว่างที่ขี่รถไปทำงาน
ก่อนที่จะเร่งเครื่องหลบหนีเข้าซอยรุ่งโรศอะไหล่ยนต์ค่ะ
ทางผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
จึงได้พากันไล่ต้อนเข้าไปในซอย
คนร้ายหลงทางเนื่องจากเป็นซอยตัน
และทิ้งรถวิ่งเข้าไปหลบซ่อนในบ้านเรือนชาวบ้าน
จึงถูกล้อมจับไว้ได้ในสุดท้ายนะคะ

รับสารภาพว่าอดีตเคยทำงานขับรถบรรทุกรับจ้าง
แต่ว่าตอนนี้ตกงานนะคะต้องการเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว
ตัดสินใจก่อคดีเป็นครั้งแรก
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะตอนนี้กำลังขยายผล
เชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะเคยก่อคดีทำนองนี้มาแล้วหลายครั้ง
เนื่องจากมีการวางแผนค่ะโดยเฉพาะการใช้แผ่นทะเบียนรถปลอม
ที่มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีค่ะ